มาดูเรื่องราวดราม่าในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
มีนักท่องเที่ยวเขาเดินทางไปเที่ยวภูพานค่ะ
ที่จังหวัดสกลนครค้ากลับแวะตลาดของป่าสักนิดนึง
ซื้อเห็ดเพาะกะว่าจะกลับไปทำเห็ดแกงเห็ดที่บ้าน
นี้หน้าเห็ดเพาะเลยอร่อย ใช่กำลังออกแล้วนะคะ
กะว่าจะได้กินแกงเห็ดเพาะเป๊ะกรุบสักนิดนึง
แต่ว่าซื้อมาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ปริมาณที่มันได้เนี่ยมันน้อยมากๆเลย
รู้สึกว่าไม่คุ้มกับเงินที่เสียไปใช่ไหมคะ

เพราะว่าเขาทำคลิปไว้ด้วยนะคะเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรม
มันเหมาะสมกันไหมปริมาณเท่านี้กับราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทดูพร้อมกันค่ะ
ดีค่ะ วันนี้เราไปลำมาแล้วเราก็ไปเจอเห็ดเผาะที่ เอ่อภูพาน ภูพานมาดูสิคะร้อยห้าสิบนะคะ ใหญ่ไหมคะ เห็ดเผาะ ที่จริงมันกับแพงอยู่เด้อค่ะคันร้อยห้าสิบแต่ว่าความอยากเนาะค่ะเนาะจะ
ว่ามันใหญ่อยู่โอเคกับว่าร้อยห้าสิบกับขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค นี่ค่ะ นี่เด้อค่ะ เด้อแล้วพอดีเบิ้งเทกออกเด้อค่ะ ข้างบนตรง แค่นี้ค่ะ อีขี้ค่ะมึงอยากมาหา ปิ่น
ป้าฉันว่าเธอบ้านนอกสรุปฉันคนในกรุงถือต้มติเดี๋ยวพวกเนี้ย
โอ้ร้อยห้าสิบบาท แกงกับบ่ยิ้มค่ะ
ประโยคสุดท้าย ร้อยห้าสิบ บาทเท่านี้แกงไป
ก็ไม่อิ่มได้ประมาณครึ่งถ้วยน่าจะได้สักเท่านี้แหละ
ครึ่งถ้วยเนี่ยเศษหนึ่งส่วนเท่าไหร่เท่าไหร่ของกระเพาะคะ
แล้วแต่คนบางคนกระเพาะใหญ่ก็นิดเดียวหนึ่งส่วนสิบเท่านั้นเองเนี่ยนะคะ
นี่คือราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทย้ำว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ต่อหนึ่งกระทงคลิปคลิปนี้เขาถ่ายเอาไว้หลังจากที่ไปซื้อเห็ดเพาะ
ที่ไปเที่ยวที่ภูพานมาแล้วก็แวะตลาดของป่า
แล้วก็เอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

ในกลุ่มไลน์ของจังหวัดสกลนคร
คลิปเนี่ยเต็มความยาวประมาณหนึ่งนาทีกว่านะคะ

คนนึงที่ทำหน้าที่รีวิวก็คือเทเห็ดเพาะ
ออกจากกระทงใบไม้ที่ไปซื้อมาจากแม่ค้า
ที่ตั้งขายอยู่ริมข้างทางระหว่างที่เป็นทางระหว่างไปภูพานเนี่ยนะคะ

พอเทออกมาปรากฏว่ามันมีนิดเดียวเองนะคะเห็ดเพาะ
เขาบอกว่าถูกแม่ค้าสอดไส้ใช้ใบไม้ยัดอยู่ใต้กระทง
สูงเกินครึ่งอะคุณเกินครึ่งกระทงเลยนะ

วันนี้ทีมข่าวของเราค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยนะคะ
ในตำบลโคกภูอำเภอภูพาล

แถวนี้ตั้งอยู่กระจัดกระจายอยู่ตามริมทางมีหลายร้านเลยค่ะ
เราไปเจอร้านร้านหนึ่งย้ำว่าร้านนี้เป็นร้านของคุณพี่อรพิน
เฉิดเจืออายุสามสิบเจ็ดปีนะคะไม่ใช่คนที่สอดไส้นะ
แต่ว่าทีมข่าวของเราอยากจะไปพูดคุยอยากจะไปขอข้อมูลของพี่เขาหน่อยเนี่ยนะคะ
พี่คนนี้พี่อรพินเป็นแม่ค้าขายของป่าอยู่ริมทางเล่าให้ฟังแบบนี้
ช่วงนี้เห็ดเพาะเกิดใหม่เลยราคาก็เลยแพง
กิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทนะ แพงมากนะ โอ้โห
บางช่วงเนี่ยหลักพันนะคะ ใช่นี่ออกใหม่ใหม่เนี่ยนะคะ
ก็ราคาประมาณนี้แหละพี่เขาบอกพอจะเอามาขายเนี่ย
ก็จะขายเป็นกระทงเพราะมันแพงมากก็ต้องแบ่งเป็นกระทงเล็กนี่นะคะ
กระทงละสองขีดหรือประมาณถ้าคิดเป็นเงินก็หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
โดยที่ร้านของคุณพี่เนี่ยจะใส่กระทงเล็กแล้วก็เต็มพอดี
แต่พอลูกค้าเห็นว่ากระทงของร้านคุณพี่เขาเนี่ยมันเล็กเขาก็ขับเลยไป
ไปซื้อร้านที่ทำกระทงใหญ่หารู้ไหมปริมาณเห็ดเท่ากัน
เพราะว่าข้างในมันถูกสอดไส้ไงคะแม่ค้าเนี่ยทำแบบเนี้ย
ส่วนที่ปรากฏในคลิปพี่บอกว่าไม่รู้เหมือนกันเป็นเห็ดเพาะจากร้านไหน
แต่ก็เห็นว่าสิ่งที่ทำเป็นการเอาเปรียบลูกค้าจริงนะคะ
เรื่องนี้เทศบาลโคกภูประกาศกำชับแม่ค้าออกมาแล้วนะคะ
ปรับปรุงการขายโดยกำชับร้านค้าอธิบายลูกค้า
ให้เข้าใจถึงเหตุผลว่าปริมาณเท่านี้ทำไมถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเห็ดช่วงนี้ราคาแพง

เพราะว่ามันเป็นมันปรากฏไปในคลิปแล้วเนี่ยนะคะเป็นคลิปนี้
คืออย่าโกงลูกค้าเลยคุณแม่ค้าทั้งหลาย
อย่าโกงด้วยวิธีการสอดไส้
เพราะบางทีลูกค้าไปซื้อเราก็นึกว่าเขาจริงใจกับเรา

แต่เราอยากทานไงคะเราก็ซื้อไป